มาเริ่มต้นกันที่ความหวานของคู่นี้กันเลยนะ
สำหรับหมากและคิมนะคะคุณผู้ชม
คือเอาจริงพี่คู่นี้เนี่ยเขาหวานเสมอต้นเสมอปลาย
และที่สำคัญในงานแต่งของมิวนิษฐาเนี่ย
คิมเบอร์รี่เองด้านไปรับช่อดอกไม้ได้
อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนเขามีการเตรียมหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าสังเกตตอนที่รับช่อดอกไม้เนี่ย
คิมเนี่ยจะโดนแบบเหมือนผลักให้ไปอยู่ข้างหน้า
เพื่อนถอยกรูไปข้างหลังหมดเลย

ใช่ค่ะพอรับช่อดอกไม้ได้แบบนี้ปุ๊บ
คนที่ปาดเหงื่อก็คือหมากปรินนี่แหละค่ะ

เข้าคว้าช่อดอกไม้ในงานวิวาของมิวนิถา

แต่ก่อนหน้านี้เคยมีการคว้าช่อดอกไม้มาแล้วนะคะ
งานนี้ก็คงต้องถึงเวลาแล้วล่ะมั้ง
ที่หมากเนี่ยจะต้องคุกเข่าขอคิมแต่งงานแล้วหรือเปล่า

ส่วนอีกเรื่องที่ต้องเคลียร์ค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เดียน่าเนี่ยเขาโดนเหน็บว่าไปเป็นกขอคอ

และยังมีอีกหนึ่งประเด็น
พี่ตู่ปิยวดีเขาลงภาพที่มีหมากกับมิ้นท์เนี่ยร่วมเฟรมกัน
มากจะตอบยังไงไปฟังทั้งหมดนี้กันค่ะ

กดดันมาหลายปีแล้วแต่มันก็ชินแล้วล่ะครับตอนนี้
ทำให้เราทำการบ้านมากขึ้น

เดี๋ยวมันจะมันจะเออกระเลิกไปนะครับผม

ไม่อยากให้ทุกคนคิดไปแบบนั้นนะ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ความคิดลบ
สงสารมากเลยจริงเราก็ไปเที่ยวกันกลุ่มใหญ่มาก
มีหมากมีมิ้นท์มีอันนี้อยู่ร่วมเฟรมเดียวกัน

ก็ จะเซอร์ไพรส์กว่านี้ถ้าได้เล่นละครด้วยกันนะ
เราไม่มีอะไรแล้วอย่างที่เราได้บอกกับทุกคนไปแล้ว

เขาเคยมีปัญหาบาดหมางกัน

เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการรับงานอะไรแบบนี้

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ทั้งคู่ยืนยันตรงกันนะ

ตอนนี้ทั้งคู่โอเคแล้วกลับมาเป็นเพื่อนกันได้
ไม่ได้แก๊งแตกอะไรอย่างที่ใครๆเข้าใจกันนะคะภาพนี้ก็เหมือนเป็นการยืนยันเพราะเมื่อก่อนเนี่ยแก๊งนี้เขาเคยสนิทกันมากนะอะก็เป็นกำลังใจให้กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้กันต่อไปส่วนเรื่องของหมาก
ก็ยังคงต้องลุ้นนะเดี๋ยวถึงเวลาที่เหมาะสมหนุ่มหมอบอกว่ารออีกหน่อยแล้วกันนะคะ